แบบนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายอยากจะฟังอะไรก่อน
เอาข่าวนี้ก่อนดีกว่าเรื่องของค่าไฟเดือนหน้าจะได้ลดนะ
แต่ข่าวร้ายคือค่าน้ำมาสิเตรียมจะจ่อขึ้นแล้วติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ข่าวดีก็คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
มีมติปรับลดค่าไฟฟ้าเฉลี่ยงวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม
จากมติเดิมที่กำหนดไว้ สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์เหลือเพียง สี่บาทเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยครับ
เท่ากับว่าลดลงจากงวดเดือนมกราคมถึงเมษายนลงไปสองสตางค์ครับ
ก็คือ สี่บาทเจ็ดสิบเจ็ด เหลือ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์แต่งวดเดิมเนี่ยอยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์
แต่เมื่อค่าไฟลดลงให้สองสตางค์แต่ว่าค่าน้ำมาสิทั้งการประปานครหลวง
และการประปาส่วนภูมิภาคประสานเสียงครับ
เตรียมจะเสนอครม.ใหม่พิจารณาขึ้นค่าน้ำประปาในรอบ ยี่สิบสาม ปีนะคุณผู้ชม
เนื่องมาจากค่าใช้จ่ายสูงครับทั้งภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ค่าน้ำดิบค่าไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นมาตลอดด้วยครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของน้ำต้องรอรัฐบาลใหม่มาอนุมัติอย่างเร็วก็เดือนสิงหาคมนะครับ
ส่วนดัชนีความร้อนยังต้องระวังรับมือกันอยู่ครับ
โดยกรมอุตุคาดหมายค่าดัชนีความร้อนสูงสุด
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายนที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนอยู่ในระดับอันตราย
อย่างวันนี้มีห้าพื้นที่คืออำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
ดัชนีความร้อนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศา
อำเภอโกสุมพิสัยที่มหาสารคามครับอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสาม องศา
บางนาครับอยู่ที่ ห้าสิบจุดสอง องศา
ชนบุรีอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดแปด องศาและภูเก็ต สี่สิบเก้า องศา
ส่วนวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก เมษายนคุณผู้ชมที่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง องศา
โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับอยู่ที่ สี่สิบสองจุดแปด องศา
เขตบางนา ห้าสิบเอ็ดจุดแปด องศาครับ
ชลบุรีอยู่ที่ ห้าสิบสอง องศา และภูเก็ตอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเก้า องศาครับ
ช่วงนี้ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงในการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับ
และการเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
โดยทางคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดวันเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร
ที่สถานทูตหรือสถานกงศูนย์ของแต่ละประเทศ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษาถึง ห้า พฤษภา
จากนั้นบัตรเลือกตั้งทุกใบจะถูกส่งกลับมายังประเทศไทยครับ
ทั้งทางถุงเมลทางการทูตและเจ้าหน้าที่สถานทูตนำส่งเอง
ภายในวันที่ เก้า พฤษภาคม และส่งแยกไปยังเขตเลือกตั้งทั้ง สี่ร้อย เขต
และจะไปนับคะแนนพร้อมกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมได้ทันเวลาครับ
ก็จะไม่เกิดปัญหาบัตรเลือกตั้งมาไม่ทันเหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อปี หกสอง นั่นเองครับ